ก็มาติดตามกรณีของโรงเรียนสารศาสตร์
ก่อนที่จะไปติดตามข่าวนี้

ครูที่โรงเรียนสารศาสตร์

ทั้งหมด สี่ร้อยสิบเอ็ด คน
มีใบอนุญาตกี่คน

ในแฟนเพจไทยรัฐทีวี ครับ

คลิปภาพครูแล้วก็พี่เลี้ยง

ทำร้ายนักเรียนชั้นอนุบาล

ไม่คิดหน้าไม่คิดหลังทั้ง

ว่าทุกห้องมีกล้องวงจรปิด
ส่วนกรณีครูพี่เลี้ยงจุ๋มเนี่ย

บอกว่าจากนี้จะไปทำมาหากินอะไรล่ะ

โอ้ยทำไมมันป่าเถื่อนจัง
มันไม่รักเด็กเลย
จริงเด็กเนี่ยน่ารักออก
หรือเขาไม่เคยมีลูกมั้ง
ก็เลยทำแรงอย่างนี้กับเด็ก
จับหัวเด็กโอ้โหเหวี่ยงไปอย่างเงี้ย

ที่เขาหลงทำผิดอย่างนี้มานาน
แล้วสงสารเขาที่ว่าผู้บริหารไม่ไปแล
ไม่ไปเตือนไม่ไปตักเตือน

ครู คุณพี่บูลก็บอกว่าตัวเขาเองก็ไม่เคยมีนะ
แต่ปัจจุบันมันต้องมีใบประกอบวิชาชีพครู
ซึ่งโรงเรียนในเครือเนี่ยก็ปฏิบัติตามครับ
ส่วนพี่เลี้ยงเนี่ยไม่จำเป็นต้องมีใบประกอบวิชาชีพก็ได้

เพราะเด็กชอบคนสวย

สุขภาพปากและฟันต้องสะอาดเวลาพูดกับเด็กเนี่ย
จะได้ปากไม่เหม็น อ่าฮะ อ่า เด็กก็ชอบคนสวยๆเป็นธรรมดา นะดูบุคลิก แล้วเราก็ยังให้สวัส ดูบุคลิก
ครูพี่เลี้ยงเนี่ย มาขูดหินปูนที่เนี่ยเรามีเรามีคลินิกฟัน ให้มาขูดหินปูนที่นี่แล้วโรงเรียนออกให้หมด อันนี้ก็เป็นส่วนที่เราให้สวัสดิการเพื่อให้ ครูเนี่ย
สะอาดพูดกับเด็กเด็กไม่เหม็น คำถามที่พ่อแม่ผู้ปกครองแล้วก็ชาวเน็ตถาม
ความสำคัญของช่องปากปากสะอาดสำคัญกว่าใจที่สะอาดเชียวหรือ

เราถามคุณพี่บูลต่ออีกหนึ่งคำถาม
กรณีครูมาวินเป็นชาวฟิลิปปินส์เป็นครูต่างชาติ
มาสอนภาษาอังกฤษอยู่ที่โรงเรียนสารศาสตร์วิเทศ
ราชพฤกษ์เนี่ย ไม่มีใบอนุญาตทำงาน

คุณพี่บูลบอกว่าอ๋อรับมาชั่วคราว
เป็นเพราะว่าช่วงโควิดครูต่างชาติขาด
ก็เลยจำเป็นต้องรับเอาไว้ก่อน
ไม่อย่างนั้นเด็กจะไม่มีครูสอน
เดี๋ยวต้องไปตรวจสอบนะคะว่าครูมาวินเนี่ยมาทำงานตั้งแต่เมื่อไหร่ ครับ
ก่อนโควิดนานไหมนะตรวจสอบได้หมดแหละถูกไหมฮะ
ส่วนที่สำนักงานคณะกรรมการส่งเสริมการศึกษาเอกชน
ได้มีการหารือร่วมกันระหว่างคุณกนกวันวิลาวัน
รัฐมนตรีช่วยว่าการกระทรวงศึกษาธิการ
กับคุณพิสุทธิ์ยงกมลซึ่งเป็นลูกชายของคุณพิบูล
ประธานอำนวยการโรงเรียนเครือสารศาสตร์วิเทศ
ใช้เวลาในการหารือเนี่ยค่ะคุณผู้ชมบรรยากาศนะฮะ
หารือนานกว่าสามชั่วโมง
ที่สุดแล้วคุณพิสุทธิ์ออกมาเปิดใจกับนักข่าว
บอกว่าคือส่วนตัวผมก็มีลูกสาวนะ
ผมได้ดูคลิปแล้วผมเองก็รู้สึกเจ็บปวด
คุณพิสุทธิ์บอกว่าลักษณะพฤติกรรมเนี่ย
เป็นพฤติกรรมเฉพาะส่วนบุคคล

คือพูดง่ายไม่สามารถที่จะเหมารวมได้
ว่าครูทุกคนโรงเรียนนี้เป็นแบบนี้
เพราะฉะนั้นแล้วก็เป็นเรื่องความผิดส่วนบุคคล
แต่เรื่องของการรับผิดชอบการเยียวยาต่าง
ทางโรงเรียนไม่ปฏิเสธความรับผิดชอบค่ะ
เราได้ดูคลิปแล้วเราก็รู้สึกเหมือนกับผู้ปกครองรู้สึกทุกคน
ในส่วนนี้พวกเราทุกคนเจ็บเจ็บใจเจ็บที่หัวใจ
เรามีความรู้สึกว่ามันเกิดขึ้นในโรงเรียนของของสารศาสตร์ได้อย่างไร
และเราก็ต้องมาแก้ไข แต่เราจะไม่แก้ตัวและเราจะไม่โทษใคร
คนละอารมณ์คนละความรู้สึกเลย
ผู้พ่อกับคนเป็นลูกออกมาให้สัมภาษณ์สื่อมวลชน

คุณพิสุทธิ์ออกมาพูดช้าไปนิดหนึ่ง
คุณพ่อได้พูดออกไปแล้วก็มันสร้างความสับสน

ส่วนประเด็นการสัมภาษณ์ของคุณพ่อที่มาโฟนอินเข้า
คุยคุณจอมขวัญนะรายการถามตรงตรงกับจอมขวัญเนี่ย
โอ้โหก็กลายเป็นที่วิพากษ์วิจารณ์แชร์กันในโซเชียล
ในทวิตเตอร์นี่กระหน่ำมาก
แฮชแท็กนี่รายการถามตรงขึ้นอันดับหนึ่ง
กระหน่ำมากนะฮะทั้งเวิร์ดดิ้งที่บอกว่าโอ้ยผู้ปกครองมาเนี่ยมา
เหมือนม็อบมาประท้วงมาสุดท้ายเรียกร้องเอาแต่เงินอะไรแบบนี้

แล้วก็เป็นการตอกย้ำปัญหาให้ดราม่ามันเพิ่มมากขึ้น
ทางด้านของคุณวิสุทธิ์เองก็บอกว่ายืนยันนะ
คุณพ่อเนี่ยไม่ได้คิดแบบนั้นหรอก
แต่ว่าก็คงจะเป็นการสื่อสารที่ไม่ชัดเจนที่ผิดพลาด
เป็นการโฟนอินนึกว่ามีการโทรศัพท์คุยอะไรแบบนี้
คงจะไม่มีการตั้งใจพูดอะไรแบบนั้น
สุดท้ายคุณวิสุทธิ์ก็ต้องมาขอโทษแล้วก็รับผิดชอบด้วย
ขณะที่เจ้าหน้าที่ของครูรุษภาเองเข้าไปตรวจสอบเรื่องของใบอนุญาตครู

คุณผู้ชมทายว่าถึงครึ่งหรือเปล่าเอางี้ดีกว่า
หลายคนเดาในใจผมเชื่อว่าเดาผิดหมดอะ
มาดูเรื่องของการตรวจสอบใบอนุญาตครูของโรงเรียนสารศาสตร์วิเทศราชพฤกษ์
เขาใช้เวลาการตรวจสอบห้าหกชั่วโมง

ครูเขามีทั้งหมดสี่ร้อยสิบเอ็ดคน
ตรวจสอบแล้วมีใบอนุญาตประกอบวิชาชีพเพียง เก้าสิบแปด คน

โดยเฉพาะครูพี่เลี้ยงครูจุ๋มเนี่ย
ไม่มีใบประกอบวิชาชีพอยู่แล้ว
แล้วก็ยังได้มีการขอตารางการสอนของโรงเรียน
ไปตรวจสอบด้วยว่ามีการเรียนการสอนอะไรบ้างครบตามที่หลักสูตรกำหนดหรือเปล่า

คนมีใบอนุญาตประกอบวิชาชีพเพียงเก้าสิบแปดคน
คิดเป็นเปอร์เซ็นต์มีใบประกอบวิชาชีพเพียงยี่สิบเปอร์เซ็นต์เท่านั้น เออ
ที่ผ่านมาแล้วลูกหลานได้ความรู้ไปมันถูกต้องตามมาตรฐานไหม
กับเงินที่เสียค่าทงค่าเทอมไปเป็นหมื่นเป็นแสนเนี่ยมันมันสมควรไหมอะไรแบบนี้
จริงอยากให้ขยายผลต่อไปตรวจสอบเอกชนรายอื่นด้วยนะ ใช่ใช่ใช่ครับ ก็เดี๋ยวจริงๆเนี่ย
สนามเรื่องของข่าวต่อไปเนี่ยก็อยากจะพูดถึงเรื่องของ คดีความ
แต่ว่าเรื่องของคดีความตอนนี้เนี่ยกล้องวงจรปิดนะครับที่ดูดูกันเนี่ย
บางคนดูซ้ำแล้วเครียดนะโพสต์เฟซบุ๊กเลยนะ
ไม่อยากดูแล้วดูแล้วทำใจไม่ได้นะฮะไปดูมีผู้ปกครองรายใหม่นะครับ
แล้วก็ผู้ปกครองคนเดิมที่เคยแจ้งความเอาไว้เนี่ยนะครับอย่างคุณแม่ของน้องพาคินเนี่ย
คนนี้เป็นผู้ปกครองรายใหม่ที่มาแจ้งความเพิ่มเติมครับจากเหตุที่น้องพาคิน
นะฮะคุณแม่น้องพาคินเล่าบอกว่าหลังเกิดเรื่องโทรศัพท์ไปหาครูแพรวหลายครั้ง ไม่รับ
จนสุดท้ายครูแพลวเนี่ยโทรกลับโทรกลับมาแล้วก็ยอมรับว่าทำร้ายร่างกายน้องพาคินจริง
คุณแม่ตัดสินใจยังไงรู้ไหม ออกลูก ออกเลยไม่เรียกเงินด้วย
คุณแม่บอกว่าเรื่องเงินไม่ใช่ประเด็นสำคัญแต่ที่ต้องการก็คือต้องการคุณภาพชีวิตที่ดีให้กับลูก
โอ้โห ครับ นะฮะนั่นครอบครัวหนึ่ง นอกจากนี้นะครับยังมีพ่อของน้องอาชิ
นักเรียนห้องครูพี่เลี้ยงจุ๋มนะฮะเข้าพบพนักงานสอบสวนเพื่อขอตรวจสอบกล้องวงจรปิดเพิ่ม
หลังทราบว่าลูกชายถูกทำร้ายหลายครั้งจนมีพฤติกรรมยังไงรู้ไหม ยังไงคะ
ที่เราอ่านข่าวไปมีอะไรบ้างนะนอนภาวา นะครับอันนี้รู้ไหมทำไม ใช่ ทำไมคะ ทำไมฮะ
กลัวชุดนักเรียนไปเลย เห็นชุดนักเรียนแล้วแบบไม่อยากใส่ไม่อยากไปโรงเรียนบ้างกัน เฮ้ยจริงอะ โอ้
เนี่ยมันฝังใจเด็กนะนะฮะทั้งนี้นะครับตำรวจได้ตรวจสอบพฤติกรรมของครูจุ๋มที่ผ่านมาพบว่า
ตั้งแต่ สิบหก กันยานะ สิบหก สิบเจ็ด สิบแปด สิบเก้า ยี่สิบ ยี่สิบเอ็ด ยี่สิบสอง ยี่สิบสาม แปด วันเนี่ยนะครับ ค่ะ
ก็เอาตีไปสัปดาห์หนึ่งนะครับคุณผู้ชมครับ ครูพี่เลี้ยงจุ๋มทำร้ายเด็กสามสิบเอ็ดครั้ง
วันสามสิบเอ็ดครั้ง ถูกต้องครับน้องปุ้ย
มากที่สุดก็คือวันที่ยี่สิบสามกันยายนเนี่ยทำร้ายเด็กสิบห้าครั้งในวันเดียวครับ
นี่ไงคำถามช่องปากสะอาดสำคัญกว่าจิตใจที่สะอาดไหม อืม
อ่านแล้วน้ำตามันรื้นขึ้นมาแล้วนะฮะหัวอกคนเป็นพ่อครับ
จากเชอร์แพลวใช่ไหมคะมาเชอร์แพลร์เขาชื่อคล้ายกันนะแต่คนละเชอร์
เชอร์แพลร์เนี่ยคุณผู้ชมทีเชอร์แพลร์เนี่ยคนนี้เขาตั้งท้องอยู่ด้วยนะคะ
อันนั้นไม่ใช่ข้ออ้างค่ะ คุณค่ะ คุณแม่ของน้องนับตัง
เอาคลิปนี้ออกมาแฉคุณแม่บอกว่าลูกชายถูกครูแพร่
กระชากอย่างแรงจนล้มลงกับพื้นอย่างคลิปที่เห็นว่าเนี่ยคลิปนี้แหละค่ะ
ภายหลังครูแพร่พยายามติดต่อไปขอโทษแล้วก็บอกว่าจะรับผิดชอบด้วยการลาออก
แต่คุณคะในทางกฎหมายความผิดสำเร็จแล้วนะคะมันเกิดแล้วนะคะ
คุณจะลาออกนั่นก็เป็นเรื่องของทางวินัยไปแต่ทางกฎหมายคุณต้องโดนค่ะ
นอกจากนี้นะคะยังมีหลักฐานเพิ่มเติมว่าครูแพร่เนี่ยยังใช้ความรุนแรงกับเด็กคนอื่นๆด้วย
อีกคลิปหนึ่งค่ะคุณผู้ชมเป็นคลิปเหตุการณ์วันที่ยี่สิบเอ็ดกันยายนนะคะ
นี่คลิปนี้ครูแพร่ดึงเด็กชายคนหนึ่งจากโต๊ะนะคะ
ออกมาเปลี่ยนชุดนักเรียนกลางห้องซึ่งมีทั้งเพื่อนผู้หญิงเพื่อนผู้ชายอยู่เต็มห้อง
ในวันเดียวกันพี่เลี้ยงแววนะก็เปลี่ยนเสื้อผ้าให้เด็กผู้หญิงคนหนึ่ง
กลางห้องเรียนในสภาพเปลือยกายคุณแล้วหัวอกคนที่เป็นพ่อเป็นแม่
มีลูกสาวก็ไม่ได้มีไม่ได้อยากให้ใครมาเห็นสรีระของน้องถูกไหม
ออแล้วพ่อแม่ผู้ปกครองบอกว่าเฮ้ยมันไม่เหมาะสม
ทำไมคุณจะเปลี่ยนชุดให้เด็กคุณไม่พาไปในที่ระโหฐานห้องน้ำ
ให้มันมิดชิดให้มันเรียบร้อยเนี่ยแก้ผ้าเปลี่ยนชุดเด็กกลางห้อง
เด็กชายหญิงก็อยู่ในห้องแบบนั้นอะ ใช่ เป็นเด็กเขาก็อายแหละ
คุณผู้ชมคงมีคำถามเหมือนกันว่าเอ๊ะทำไมคุณครูหรือพี่เลี้ยง
โรงเรียนนี้เขาเป็นพฤติกรรมแบบนี้กันหมดยังไม่หมดนะล่าสุด
เนี่ยคุณครูคนนี้ชื่อว่าคุณครูคาบูล คุณครูคาบูลเนี่ย
เป็นคุณครูคนใหม่ที่เพิ่งจะมีประเด็นเนื่องจากว่ามีแม่ของเด็กหญิง
วัยแปดขวบนักเรียนชั้นปสองทับหนึ่งเขาเล่าให้ฟังว่า
ลูกเคยถูกครูคาบูเนี่ย คุณ เอาด้ามไม่กวาดตีอะ เอาด้ามไม่กวาดตี
วันที่สิบแปดสิงหาคมที่ผ่านมาลูกสาวไปบอกแม่ว่าคุณครูคาบูลเนี่ย
ลงโทษด้วยการใช้ด้ามไม่กวาดตีที่ฝ่ามือแล้วตีเด็กยกห้องทั้งหมดสามสิบแปดคน
เหตุผลเพราะว่าในห้องพูดคุยกันเสียงดังนะฮะขณะที่เขาเรียนวิชาดนตรีกันอยู่นะครับ
ไปฟังคุณแม่ของน้องพูดนะฮะ ใช้ด้ำด้ำที่ตักผงที่เป็นพลาสติกแข็งๆอะค่ะ
ค่ะตีตีจนถึงคนที่เจ็ดเนี่ยน้องออโต้อะค่ะด้ำไม่กวาดแตก ค่ะ
แต่ก็ยังไม่หยุดตีก็คือตีต่อไปเรื่อยแล้วอีกอย่างหนึ่ง คือ คิดว่า
ทีเชอร์ท่านเนี้ย ไม่มีใบประกอบวิชาชีพอะค่ะเหมือนกับว่าก็ไม่ได้ถูกอบรมมาทางด้าน
ทางด้านจิตวิทยาที่จะเอาเด็กทั้งห้องให้มันอยู่ให้สงบเรียบร้อยได้ค่ะ
คือไม่มีเทคนิคการสอน นั่นแหละฮะสุดท้ายมันก็ย้อนกลับไปเรื่องของใบประกอบวิชาชีพ
ถ้าคุณไม่มีคุณไม่ได้ผ่านการอบรมผ่านการประเมินมาตามมาตรฐานหลักสูตรที่มันควรจะเป็น
อืมคุณก็ใช้วิธีการที่มันไม่ถูกต้องไม่เหมาะสมกับเด็กผู้ปกครองก็ถามก็เนี่ย
ก็เพราะคุณไม่มีใบอนุญาตประกอบวิชาชีพถึงได้ทำพฤติกรรมแบบนี้นะ
คุณแม่บอกว่าภายหลังทางโรงเรียนก็มีการขอเจรจากับกลุ่มผู้ปกครองของเด็กที่โดนตีไป
นะก็มีการรับรองว่าจะไม่ให้เกิดเรื่องแบบนี้ขึ้นอีกทำให้ผู้ปกครองเองก็ยินยอมไปในช่วงนั้น
ก็ไม่มีการดำเนินคดีกับโรงเรียนแต่จะแจ้งความดำเนินคดีกับครูคราบูลนะครับ
นะฮะทีนี้ส่วนเรื่องของกรณีคุณมาวินที่บอกไปแล้วเนี่ย
ที่เป็นครูสอนภาษาอังกฤษเป็นชาวฟิลิปปินส์เนี่ย
เรียกมาสอบประคำเพิ่มเติมไปแล้วตำรวจแจ้งข้อหาครูมาวินไป
ฐานละเว้นการกระทำอันเป็นการทารุณกรรมต่อร่างกายและจิตใจของเด็ก
นะฮะก่อนนำตัวครูมาวินเนี่ยไปส่งฟ้องต่อสาร
แล้วก็ไปฝากขังที่ศาลเด็กและเยาวชนที่นนทบุรีต่อไปนะครับ
คุณผู้ชมกรุณาแสดงความคิดเห็นเข้ามาในแฟนเพจ ไทยรัฐทีวีนะครับ อ่า
หลายข้อความก็อ่านไม่ได้ผมเลือกข้อความที่อ่านได้ก็แล้วกัน
ครับคุณธีรยุทธ์บอกว่าโรงเรียนวัดแถวบ้าน นะฮะ
ครูยังดีกว่า ครูมีใบประกอบวิชาชีพทุกคน นั่นสิฮะ
อันนี้ก็เคารพความคิดเห็นของคุณผู้ชมนะครับ
ถามว่าใบประกาศประกอบวิชาชีพเนี่ยสำคัญฉะไหนสำคัญสิคะ
กว่าเขาจะได้มาเนี่ยเขาผ่านการวัดเขาผ่านการทดสอบ
เขาผ่านการตรวจสอบโดยเฉพาะเรื่องของสภาพจิตใจ
ใช่ไหมคะ ใช่ครับใช่ คือวิชาชีพทุกวิชาชีพอะ
คุณผู้ชมครับที่เป็นวิชาชีพเฉพาะต้องใช้ความสามารถ
เช่นแพทย์ใช่ไหมฮะ เราเนี่ยผู้ประกาศข่าว
เขาต้องมีบัตรผู้ประกาศข่าว อ่านะฮะ ใช่ ถูกต้อง อืม
แล้วก็พฤติการที่เราพูดกันเนี่ยนะครับเราไม่ได้พูดกันเองนะครับ
มันเป็นคลิปที่ถูกนำเสนอออกมานะครับเอาละครับคุณผู้ชมครับ
มีข้อมูลเพิ่มเติมนะครับจากคุณอัตภพลตึกตรอง
เลขาธิการกชเขาบอกว่าตรวจสอบแล้วเนี่ยนะ
พบปัญหาหลายอย่างเลยนะครับที่โรงเรียนเนี่ยนะครับ
โดยเฉพาะการเก็บค่าธรรมเนียมการเรียน
คือในระดับชั้นอนุบาล
เขากำหนดอัตราการเก็บต่อปีไม่เกิน แปดหมื่น บาท

โรงเรียนจะเก็บได้ไม่เกิน สี่หมื่น บาทต่อภาคเรียน
แล้วคุณจะไปบวกนู่นบวกหนี้ไม่ได้นะ
ทั้งหมดนี้นะครับกชเขาชี้เลยบอกว่ามันต้องรวมทั้งหมดนะ
ไม่ว่าจะเป็นค่าใช้จ่ายค่าอาหารกลางวันค่าตรวจสุขภาพ
ค่าตรวจสารเสพติดค่าประกันอุบัติเหตุ
ค่าเรียนว่ายน้ำค่าเรียนดนตรีค่าห้องเรียนปรับอากาศ
ค่าเรียนเสริมนอกตำราเรียนและค่าเรียนเสริมพิเศษอื่นๆ
คุณผู้ชมที่อยู่โรงเรียนอื่นลองตรวจสอบดู
ว่าไอ้ค่าต่างที่ผมนำเรียนไปเนี่ยนะครับ
เขาคิดท่านเกินปีละแปดหมื่นหรือเปล่า
หรือว่าเทอมละสี่หมื่นหรือเปล่านะครับ
เพราะว่ากำหนดไว้เลยว่าต้องให้รวมอยู่ในค่าเทอม
โรงเรียนส่วนของสารศาสตร์รับปากจะคืนเงินส่วนเกิน

ส่วนปัญหาที่เกิดขึ้นในโรงเรียน
โดยเฉพาะ จำนวนของนักเรียนก็เป็นเรื่องสำคัญ
สชกำหนดไว้ว่าไม่เกินยี่สิบห้าคนต่อห้องนะ
แต่โรงเรียนเปิดสามสิบสี่คนต่อห้อง

คือแล้วจะบอกว่าผู้ประกอบการภาคธุรกิจเอง
เขาไปตรวจสอบมาข้อมูลน่าสนใจมากคุณรู้ไหม
โรงเรียนเอกชนที่มีกำไรและรายได้มากที่สุดในประเทศไทยคือสารศาสตร์ค่ะ

ก็แน่นอนแล้วครับเพราะว่าโรงเรียนเครือสารศาสตร์
มี สามสิบสี่ แห่งนะครับแล้วก็เดี๋ยวต่อไปเนี่ย
ทางสชเขาบอกจะปิดช่องว่างให้หมดนะครับ
แล้วก็จะตรวจสอบไปยังโรงเรียนเอกชนทุกแห่งด้วย
คือเขาจะเอาแบบนี้เลยติดกันไปเลยติดประกาศภาพถ่ายพร้อมใบอนุญาต
ประกอบวิชาชีพครูพร้อมวันหมดอายุหน้าห้องเรียนทุกห้อง

ควรจะทำมาตั้งนานแล้วนะไม่ใช่วัวหายล้อมคอกแบบนี้